ไปดูงานศพเสียเต้ยเขาบอกว่าเสียงเพลงดังทีเดียวเลย
เพราะว่าญาติญาติบอกว่าไม่อยากให้โศกเศร้า
เพราะตอนเสียเต้ยเนี่ยมีชีวิตอยู่นะ
เขาบอกว่าเป็นคนชอบร้องเพลงสนุกสนาน
และที่สำคัญนะครับพออ่านดูแล้ว
เสียเต้ยเนี่ยเขาทำคุณงามความดีให้กับพื้นที่เขาไว้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับนะฮะคนก็เลยไปร่วมงานเสียเขาเยอะแหละนะ
ครับ อันนี้คือบรรยากาศที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลครับ
ที่บ้านคำมอนในอำเภอหนองแสงที่จังหวัดอุดรธานี
พระอาจารย์ทองภูลสิริวันโนอายุห้าสิบปี
ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสวัดเนี่ยได้ให้สิทธิ์วัดทำความสะอาดเมนเผาศพของเสียเต้ย
แล้วก็เตรียมเอาไปใช้ในพิธีชาปนกิจในวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
รวมไปถึงสำรวจบริเวณที่จะบรรจุอัฐิ
ซึ่งอยู่ใกล้กับที่บรรจุอัฐิของพ่อและแม่ของเสียเต้ยด้วยนะครับที่เสียชีวิตไปแล้ว
ท่านเจ้าอาวาสยังบอกด้วยว่าเดิมนะฮะที่วัดแห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีเมนเผาศพเลย
เมื่อมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตก็จะนำศพเนี่ยไปชาปนกิจที่วัดอื่นในหมู่บ้านอื่นนะ
ซึ่งเสียเต้ยเอง ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ยังเป็นโสดเนี่ยเป็นคนที่ริเริ่มจัดสร้าง
เป็นคนทอดกระถิ่นทอดผ้าป่าช่วยกันรวมกันกับชาวบ้านสมทบทุนสร้างเมนเผาศพให้กับวัด
ก็เลยเป็นคุณงามความดีแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะ
กระทั่งเสียเต้ยก็ไปแต่งงานกับเจ๊อ๋อก่อนแล้วก็พากันไปร่วมกันสร้างเมนจนแล้วเสร็จ
รวมทั้งบุรณะวัดนะฮะก็มีหอระคังประตูโขงประตูโขงแห่งที่สอง
กุฏิพระสงฆ์แล้วก็กำแพงรั้วของวัดด้วยรวมเป็นเงินเนี่ยล้านห้านะ
หลังจากที่เจ๊อ๋อเขาถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านนะครับ ส่วนที่บ้านของเสียเต้ยเนี่ยนะเป็นที่จัดงานศพบรรยากาศ
ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายมีการตั้งตรงตั้งเต็นท์เอาเก้าอี้ไปตั้ง
และอย่างที่บอกไปว่ามีการเปิดเพลงเปิดเครื่องขยายเสียงทั้งวันครับนะ
ถามเปิดทำไมครอบครัวเขาบอกว่าเสียเต้ยตอนที่เขามีชีวิตอยู่
เขาเป็นคนชอบความสนุกสนานชอบร้องรำทำเพลงโดยเฉพาะเพลงหมอลำครับ
ครอบครัวก็เลยไม่อยากจะให้งานศพของเสียเต้ยนั้นมีแต่ความเศร้า
ขณะที่เจ๊อ๋อนะครับอดีตภรรยาของเสียเต้ยแม้จะไม่ได้เดินทางไปร่วมฟังสวดศพ
ทีนี้พี่สาวของเสียเต้ยชื่อว่านางระยองอายุสี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่า
เชื่อว่าน้องชายไปสบายแล้วแล้วก็เตรียมไปเกิดในพบภูมิที่ดี
เพราะว่าตลอดเวลาที่น้องมีชีวิตอยู่เนี่ยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
มันสร้างแต่ความดีฮะแล้วก็เป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองจึงเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน
สำหรับมรดกของเสียเต้ยนอกจากเงินในบัญชีสองบัญชีแล้วเนี่ย
บัญชีแรกสิบล้านอีกบัญชีหลักแสนแล้วก็จะมีทรัพย์สินอื่นอื่น
เช่นบ้านสองหลังรถยนต์สองคันที่ดินหนองแสงอีกสามไร่
ตอนนี้ครอบครัวยังไม่ได้คิดเรื่องของพินัยกรรมเดี๋ยวขอให้จัดงานศพเสียเต้ยเสร็จก่อน
แล้วก็จะมาว่ากันเรื่องของสมบัติทั้งหมดนะครับ ครับ